วันนี้เราก็ไปตามที่กาญจนบุรีนะครับ
ไปหาครูปรีชาด้วยไปหาหมวดจรูนด้วย
โดยเฉพาะครูปรีชาเนี่ย

หลังจากนั้นเราก็ตามไปหาที่บ้านนะฮะ
เพราะมีกระแสข่าวว่าเจ๊บ้าบิน

ก็ทราบข่าวจากสื่อกระแสต่างเหมือนกันนะ

ถูกรางวัลที่หนึ่งมาจากเจ๊บ้าบินจริง

คนที่ติดตามข่าวสารด้วยว่า
อย่าไปเชื่อกระแส ที่ลือกันไป ที่ทราบข่าวในในจอทีวีนะ แต่ก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่ามันเป็นแค่กระแส นะครับตอนนี้ตำรวจกำลังทำงานอยู่ นะครับกำลังสอบป้าบ้าบินอยู่
ไม่เชื่อครับเพราะว่ามันเป็นข่าวโคมลอยข่าวลือ ดังนั้นเราต้องได้ได้เห็นตาตาตาหูของเรา คือตอนนี้บอกตรงๆนะเราไม่กังวลอะไรเลย เพราะเรายึดหลักในและเชื่อมั่นในความจริงของเรา
เราคือเรื่องจริงและเราก็ซื้อจริง
ก็มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานด้วยความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย

เพราะว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ทางด้านแม่ค้าก็ยังไม่ได้ติดต่อกันเลย
ยืนยันเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่เราทำ
คือลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของเราเราซื้อจริงเชื่อมั่นครับ
ครูปรีชาแล้วไปดูหมวดจรูนบ้าง
วันนี้หมวดจรูนก็อยู่ที่บ้านกับครอบครัวนะครับ
ก็เป็นวันไหว้นะฮะก็มีการไหว้เจ้าที่บ้านนะครับ
ได้เปิดเผยถึงกระแสข่าวที่บอกว่าเจ๊บ้าบินเนี่ย
ได้กลับคำให้การนะฮะบอกว่าตนก็ทราบจากสื่อต่างเหมือนกัน
ถ้าเป็นความจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
เพราะตนเองและครอบครัวยังคงยืนยันคำเดิมว่า
เป็นผู้ซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลสามสิบล้านบาท
แล้วก็มั่นใจในการทำงานของตำรวจ สำนึกได้ก็ดีนะผมว่าดีสำนึกได้ก็ดีผมมั่นใจอยู่แล้วนะผมมั่นใจในผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะ แกแกเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะผมรู้ แกเป็นคนเก่งอยู่แล้วมั่นใจเยอะแยะเลยจาก จากหลังจาก

ไม่กังวล แล้วก็ยังมั่นใจในการทำงานของตำ
หลังจากนี้หากตำรวจจะเชิญตนไปสอบปากคำก็ยินดีให้ความร่วมมือ
มุมมองของเจ๊คิดว่าเจ้าหน้าที่ก็คงจะสอบเพิ่มเติม
เพราะว่าเขาเปลี่ยนหน่วยแล้วใช่ไหมเปลี่ยนหน่วยการสอบสวน
ก็คือสอบเพิ่มเพิ่มเติมหรือหรือว่าการเปลี่ยนหน่วยก็คือการการสอบสวนแต่แต่ละชุดมันจะไม่เหมือนกัน
ถามว่าคิดยังไงไม่คิดยังไงไม่กังวล
เกลให้การไปครั้งแรกจนทุกวันนี้ก็คือคำเดิม
มันไม่น่าจะมีอะไรที่ว่าสำคัญเพราะว่าเจ๊เกียวก็เป็นแค่บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์จริงวันนั้น
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาเชิญเมื่อไหร่เจ๊เกียวก็ยินดี

เพราะว่าวันนี้เขาไม่มีตลาดนัดตามปกติ

ผู้คนก็อยู่บ้านไหว้เจ้ากันนะครับ